สิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คือว่ารู้สึกจะต้องจับตัวแล้วล่ะค่ะ
จับเจ้าตัวนี้เพราะว่าหนูไม่ไป
หนูไม่ยอมไปด้วยหนูขอกระโดดลงรถแล้วกัน
หนูเหรอ หนูที่ว่านี่คือหนูยีราฟค่ะ ใหญ่อย่างนี้ไม่เรียกหนูแล้ว
แต่หนูไม่อยากไปด้วยหนูขอลงจากรถแล้วกัน
คุณผู้ชมไม่ได้เกิดต่างประเทศอยู่บ้านเรานี่เอง
ไม่ใช่ทุ่งสวนะแอฟริกาอะไรอย่างนี้เหรอ?

จริงไม่เคยเห็นยีราฟมาวิ่งกลางถนนแบบนี้เลยค่ะ ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ชุลมุนนะที่ยีราฟเนี่ย
มันกระโดดลงมาจากรถค่ะ ลงมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
บริเวณถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซาพนมสารคาม
ช่วงบริเวณสี่แยกไฟแดงบางคล้าเหตุการณ์มันก็คือว่ารถบรรทุกหกล้อนำยีราฟสองตัวเนี้ย
เป็นของบริษัทซาฟารีเวิลด์จำกัดมหาชนไปจากสนามบินสุวรรณภูมิ
จะนำไปส่งที่สวนสัตว์เปิดใหม่ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
พอขับมาถึงสี่แยกไฟแดงบางคล้ารถติดไฟแดงค่ะ ครับ
น้องยีรับสองตัวอยู่ในกล่องไม้นะคงปรึกษากันแล้วว่า
ไม่อยากไปหรือยังไง ดิฉันก็พูดไปเอง มันปรึกษากันเหรอ
อันนี้คือมันก็กระโดดออกมาจากกล่องไม้เนี่ยค่ะแล้วก็วิ่งไปบนถนนแบบนี้
ครับ คนอยู่แถวนั้นตื่นตกใจค่ะรถรานี่ก็ต้องหยุดหลีกทางให้ยีราฟเลยอะ
อืม รถติดยาวสองกิโลเมตรตำรวจได้รับแจ้งก็มาพร้อมกับกู้ภัยค่ะ
มาตรวจสอบแล้วก็ไล่จับยีราฟสองตัวเนี้ยค่ะวิธีการก็แน่นอนล่ะ
ยิงยาสลบ ยิงได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสลบจับได้อีกตัวหนึ่งเตลิดหนีเข้าป่าค่ะเออ ครับ
แล้วเนี่ยคุณมันเป็นช่วงค่ำด้วยอะหายากลำบากเลย
ตอนนี้เลยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าเอาใจช่วยทั้งเจ้าหน้าที่
ทั้งยีราฟให้ปลอดภัยแล้วกันคุณผู้ชม มันน่าตกใจนะ
ประเทศไทยขับไปข้างทางมักจะเจอแต่สุนัข ยีราฟวิ่งอยู่ข้างถนนนะ
ในเมืองไทยคุณเห็นยีราฟวิ่งอยู่ข้างถนน ต้องเบรกรถกันเลยนะ